ผ่าพฤติกรรมพฤติกรรมของแอมไซยาไนด์ฆาตกรต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายท่านอาจจะได้รู้พฤติกรรมของเธอ
ไม่ว่าจะเป็นเกร็ดชีวิตในการรักสวยรักงาม
คอร์สเสริมความงามมูลค่าถึงหลักแสนบาท
สุดท้ายกลายเป็นสวยสังหารค่ะ
วันนี้จะพาไปดูเครื่องเคลียงของเธอนะคะ
ซึ่งเครื่องเคลียงนี้นอกจากที่เธอจะสวยสังหารแล้วเนี่ย
ยังถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทการเป็นนักแสดง
จัดฉากแล้วก็ลวงเหยื่อไปทำบุญต่าง
ก่อนจะมีการเสิร์ฟอาหารมรณะ
ซึ่งใส่ยาที่ไว้วางยาฆ่า
เหยื่อกินสุดท้ายก็สิ้นลมหายใจนะคะ
เจาะลึกประเด็นร้อนเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกับพฤติกรรมของแอมไซยานาย
หรือสารารัฐลังศิวุฒาพรวัยสามสิบหกปี
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของก้อยสิริพรขันวง
ที่จังหวัดราชบุรีที่ สิบสี่ เมษายน สองพัน

พบว่ามีเหยื่อที่เสียชีวิตด้วยสารพิษลักษณะเดียวกัน
อีกอย่างน้อยสิบสี่ศพรอดชีวิตหนึ่งราย
อาจมีความเชื่อมโยงกับแอมไซยานาย
จนได้รับการขนานนามให้เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง
อีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของคดีอุชกันเมืองไทย
ยื่อของแอมไซยานายส่วนใหญ่มักจะอยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัด
คือจังหวัดอุดรธานี นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี และเพชรบุรี
มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่

กลุ่มแรกคือกลุ่มวงแชร์มรณะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ให้เงินแอมไปปล่อยเงินกู้
กลุ่มที่สามจะมีความเชื่อมโยงกับการเอารถไปจำนำ
กลุ่มที่สี่จะเป็นบุคคลที่ให้แอมยืมเงิน
และกลุ่มที่ห้าจะเป็นบุคคลที่ให้แอมดำเนินการทำประกันภัย

คนใกล้ชิดบอกแอมมีลักษณะนิสัยเป็นคนร่าเริง
พูดจาดีคุยสนุกทำให้เกิดความสนิทสนมกันง่าย
และเมื่อแอมติดต่อขอความช่วยเหลือเหยื่อก็พร้อมช่วย
ให้ยืมเงินให้ร่วมวงแชร์
พอถึงเวลาครบกำหนดใช้คืนแอมก็ไม่ใช้ผัดผ่อนไปเรื่อย
จนนำไปสู่การลงมือฆ่าล้างหนี้
ลักษณะของเหยื่อที่เชื่อมโยงกับแอมสายนาย
จะมีลักษณะคล้ายกันทุกรายคือเสียชีวิตฉับพลัน
และอีกจุดที่กลายเป็นหลักฐานมัด

จะมีแอมไปปรากฏเกี่ยวข้องกับศพเป็นคนสุดท้ายทุกครั้ง
วิธีการที่แอมวางยาเหยื่อแต่ละรายจะแตกต่างกันไป

บางคนดื่มน้ำสมุนไพรหรือกาแฟ
บางคนก็ได้กินอาหารหรือจะเรียกว่าเมนูสั่งตาย
เช่นเมนูข้าวมันไก่คือนางสาวดารินีหรือฟ้าเหยื่อรายที่สี่
เสียชีวิต สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พื้นที่จังหวัดนครปฐม
พันตำรวจตรีนิพาหรือสารวัตรปูเหยื่อรายที่ สิบสาม
เสียชีวิตหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจังหวัดนครปฐม
เมนูสลัดคือนางสาวรจรินหรือเจ๊น้อยผักเหยื่อรายที่
เสียชีวิต สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสมุทรสาคร
เมนูส้มตำคือนายสารสหรือกบเคียงหมูอยู่ระหว่างตรวจสอบ
เสียชีวิต ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดนครปฐม
เมนูเครื่องดื่มกาแฟคือนายสุรัตน์หรือบีเหยื่อรายที่ห้า
เสียชีวิต หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดกาญจนบุรี
นางจันรัฐหรือจุ๋มเหยื่อรายที่แปด
เสียชีวิต สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดเพชรบุรี
เมนูเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคือนางสาวผุศดีสามบุญมี

เสียชีวิต ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดนครปฐม
ที่อ้างว่ารักษาโรคต่าง
และยาบำรุงให้เหยื่อได้กินก่อนสิ้นใจตาย
เสียชีวิต ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้า

ยาลดความอ้วนคือนางสาวสาวิตรีหรือนิม
เหยื่อรายที่สามเสียชีวิต ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดมุกดาหาร
ยารักษาฤทธิ์สีดวงคือนายสุธิศักดิ์หรือแด้เหยื่อรายที่สิบสอง
เสียชีวิต สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุดรธานี
ยาแคปซูลรักษาโควิดคือนางการติมาหรือป่าผู้รอดชีวิต
เกิดเหตุเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดกาญจนบุรี
ทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นหนังม้วนยาวและเป็นโจทย์ข้อยากที่ตำรวจต้องขยายผล
หาความเชื่อมโยงทั้งเหยื่อรายเก่าและเหยื่อรายใหม่
อีกทั้งยังต้องขยายผลไปถึงใครบางคนที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารเหยื่ออย่างต่อเนื่อง
นับเป็นคดีอาชญากรรมประวัติศาสตร์อีกคดีที่คนไทยต้องไม่ลืม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน